คุณผู้ชมมีข่าวผู้ชายคุ้มคลั่งค่ะอันนี้เพิ่งเกิดขึ้นเลยเอามีดเนี่ยมาฟันแม่จนเสียชีวิตแล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยบางพรมนะคะหลังจากนั้นก็มาจุดไฟเผาบ้านตัวเองท้ายที่สุดคุณผู้ชมตำรวจต้องตัดสินใจวิสามัญนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในซอยบางพรม ห้าสิบสี่ อยู่ใกล้กับวัดใหม่เทพพล แขวงบางพรมเขตตลิ่งชันเนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเมายาแล้วก็คุ้มคลั่งเผาบ้านทำร้ายแม่จนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ตำรวจสนบางเสาธงพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยก็ต้องไปดับไฟก่อนบ้านหลังนี้เพราะว่าโดนจุดไฟเผาบ้านแล้ว
แล้วพอหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุไปถึงเนี่ยก็ไปเจอผู้ชายคนนี้เขาใช้อาวุธมีดเนี่ยทำร้ายคนในบ้านจนเสียชีวิต
แล้วก็วิ่งฝ่าวงล้อมของเจ้าหน้าที่ออกมาด้านนอก เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องตัดสินใจวิสามัญชายที่คุ้มคลั่งนะคะ ครับ
เพราะว่ากลัวจะไปทำร้ายบุคคลอื่นส่วนรายละเอียดอื่นนี่เดี๋ยวต้องรอติดตาม
เจ้าหน้าที่เห็นสภาพศพของผู้เสียชีวิตที่เป็นหญิงนะคุณนะ
สภาพถูกตัดลิ้น แหวกอกใบหน้าถูกทุบเละเลยคุณ
ตามร่างกายมีร่องรอยถูกไฟเผานอนหงายในสภาพเปลือยท่อนล่าง
เจ้าหน้าที่บอกโอ้โหสุดสยองเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ เหตุการณ์นี้จะเป็นลูกเนี่ยที่ฆ่าแม่อย่างโหดร้ายขนาดไหน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำการสืบสวนต่อไป
แม้ว่าจะมีการวิสามันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ

นะคะทางด้านพลตำรวจโทภัคพงศ์พงเพตรา

คือลงพื้นที่มาติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้เองเลยนะคะ
ครับแล้วเขาบอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ย
เพิ่งจะพ้นโทษออกมาได้หนึ่งวันเองมั้ง
ก็ต้องลองดูต่อไปนะฮะในเรื่องของคดีนะครับ